แต่วันศุกร์จนถึงวันเสาร์เนี่ยคุณผู้ชมที่อุดรธานีเขามีเรื่องใหญ่
เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งน้องแพตตี้ หายไป อ่า
ปกติแม่ก็จะเห็นน้องแพตตี้เนี่ยเลิกเรียนปุ๊บ
จะกลับมาบ้านแล้ว ก็ออกไปเล่นกับเพื่อน อา
แต่รอบนี้จนค่ำแล้วน้องแพตตี้ไม่กลับมา

ที่บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะเขาต้องระดมนักประดาน้ำ

แล้วไปดูจังหวะตอนที่คุณแม่คุณแม่ของน้องแมตตี้
ขอทุกอย่างขอเจ้าที่เจ้าทางด้วยเปิดทางหน่อยฮะ เจ้าทางเจ้าแม่คงคาเปิดทางให้เจอน้องแพตตี้หรือเด็กหญิงประภัสราทองจันทร์
นี่คือคุณแม่อาพรอุ๊ยปะโคครับ
แม่ของน้องแพตตี้คือทำอะไรได้ก็ต้องทำแล้วล่ะ
ขอเจ้าที่เจ้าทางขอพระแม่คงคาแล้วอะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็หวังว่าน้องแพต
ไปในลำห้วยกองศรีจะ โผล่มา ไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนเนี่ย
อยากจะให้นักประดาน้ำได้เจอครับตรงนี้คือหลังวัดสิริชัยตลิ่ง
คงคาราม คือน้องแพตตี้หายไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาตอนสองทุ่มอะ
เมื่อวานนี้กู้ภัยนำนักประดาน้ำนะสามสิบคนกับเรือท้องแบนสองลำ
มาร่วมค้นหาครับนี่ฮะจังหวะลงไปแล้ว ความลึกของลำห้วยน่ะสี่เมตร
กว้างยี่สิบเมตร แล้วก็มีน้ำไหลเชี่ยวด้วยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกติดต่อกันหลายวันเลยคุณผู้ชมน้ำมันก็ขุ่นๆแบบนี้ละ
คุณแม่อาพรเล่าให้ฟังว่าเธอมีลูกสามคนครับน้องแพตตี้เนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องร่าเริงช่างพูด
ปกติหลังเลิกเรียนเนี่ยน้องแพตตี้กลับบ้านมาแล้วก็จะออกไปเล่นกับเพื่อนเป็นประจำครับ
แต่เมื่อวันศุกร์มืดค่ำแล้วคุณแม่ก็เห็นเอ๊ะทำไมแพตตี้ไม่กลับมานะ
ชาวบ้านมาบอกแม่แม่อภรเห็นน้องแพตตี้ไปเล่นที่วัดกับเพื่อนสนิทนะ
แล้วพอคุณแม่ไปถามเพื่อนของน้องแพตตี้ครับถึงได้รู้ว่าน้องแพตตี้เนี่ย
มาเล่นตรงลำห้วยตรงเนี้ย แม่อาพรก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านครับ
ให้ประสานตำรวจกับทีมกู้ภัยมาช่วยค้นหา ก็ยังไม่เจอ
จนถึงเมื่อวานนี้ คุณแม่ก็ยังมีความหวังว่าจะเจอลูกแบบที่มีชีวิตครับ
ค่ะ ขอให้มีปฏิหารครับชาวบ้านในพื้นที่อย่างนางหมุนเมฆสุวรรณเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าลำห้วยนี้ เคยมีนะเคยมี มีน้อง
คนหนึ่งจมน้ำไป ก็หลานสาวเธอนี่แหละ อ๋อ
หลานสาวของยายหมุนนี่แหละ ปีห้าเจ็ดอะพี่น้ำแข็ง เมื่อไหร่เนี่ย
พฤศจิกายนปีห้าเจ็ดหลานสาวของเย้หมุนวัยห้าขวบ
จมจุดนี้เลยพร้อมกับเพื่อนเหมือนกันเลยครับไปฟังยายหมุนหน่อยฮะ
เราเรามันเกิดหยังขึ้น
มื้อนั้นเป็นงานวัดงานบุญประจำปีบุญกฐินค่ะ อ่า
บ่คิดว่าสิพากันมาเล่นน้ำ ปรากฏว่า พอดียายก็อยู่ในบ้าน
มีคนเขาไปบอกว่ามีเด็กจมน้ำ เพื่อนที่เขามาด้วยกันเขาไป
มีคนหนึ่งตายไปแล้วแล้วมีผู้หนึ่งมาตายอีก
มีตัวเป็นตัวแทนตัวตายตัวแทนหรอค่ะ
เป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะค่ะ

ก็งมค้นหาน้องแพตตี้จนถึงช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วมันก็มีฝนตกหนักลงมาครับ
ก็ความความยากลำบากก็เกิดขึ้นนะในการค้นหาแบบนี้
แต่คาดว่าคาดว่านะคุณผู้ชมน้องแพตตี้อาจจะลอยไปตามกระแสน้ำแล้ว
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน
เขาจะออกค้นหากันอีกรอบหนึ่ง
เอาใจช่วยคุณแม่อาพรจริงขอให้เจอน้องแพตตี้นะครับ